มาดูคิมเบอร์รี่ดีกว่าวานก่อนที่เขากุ๊กกิ๊กกันในครัว

เนี่ยคลิปในครัวว่าสวีทแล้ว
คลิปนี้หลายคนตกใจอยากโดนอุ้มบ้างนะคะ

ก็เลยไปแซวคิมเบอรี่ว่าคิมคะ

หมากอุ้มพี่บ้างได้ไหมอุ้มน้องบ้างได้ไหม
ไปฟังคิมเบอร์รี่ดีกว่าความรู้สึกที่โดนอุ้ม
โดนยกกันขนาดนี้เลยค่ะคิมค่ะ
ขออุ้มบ้างได้ไหมขอให้หมากอุ้มหน่อย

พาเขาไปเล่น แบบที่เราชอบอะค่ะ
เขาก็ยังไม่เคยไปลองวิธีการออกกำลังกายแบบนั้น

ก็คือต้องใช้แบบขาค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยลองพาเขาไปดูว่ามันทรมานขนาดไหน

ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะตอนนั้น
เบาแล้วตอนนี้คิมเขาผอมเพลียวขนาดนี้
เพราะเมื่อก่อนคิมเบอร์รี่เนี่ยชอบโดนพระเอกแซวว่าเป็นนางเอกที่หลายคนเล่นแล้วแบบหนัก
ใจเพราะว่าแบกไม่ไหวจริงค่ะ